เอฟซีพี่อิงฟ้าคนสวยมารวมกันตรงนี้เลยจ้
มาช่วยแซวกันหน่อยเพราะว่าพี่ฟ้าตอนนี้เขายอมใช้เงินแล้ว
หลายคนแซวว่าได้มงมาตั้งนานเงินเก็บเงินสปอนเซอร์ไหนจะเงินโฆษณาเนี่ยนะ
สวยและรวยมากแน่ไม่เกินจริง
ล่าสุดใช้เงินทั้งทีปังสุดไปเลยจ้าอยากให้โฟกัสที่ข้อมือพี่อิงฟ้าของเรา
อิงฟ้าวรหาคนสวยค่ะนาฬิกาเรือนนี้ได้ยินยี่ห้อมาเลยปาเต๊ะคนลุกสู้มาเลย
พอรู้ราคาเท่านั้นบอกหลวมแล้วกันไม่อยากจะโฟกัสมาก

หลักที่มันมากกว่าหนึ่งล้านบาทอ่ะเออวันก่อนค่ะพี่ฟ้าของเราไปออกงานประกวด
มิสแกรนดมุกดาหารก็นึกว่าเออจะใส่มาเพิ่งซื้อเนาะ
ตัวก็บอกว่าถอดเก็บก่อนจ้ากลัวหาย
อิงฟ้ายอมรับว่าแม้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
โกยเงินจากการทำงานได้มากมายจริงแต่ว่าด้วยพื้นเพ
พี่อิงฟ้าเขาก็ถ่อมตัวเนาะน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูอิงฟ้าบอกว่า
หนูน่ะเป็นคนที่มีน้อยมาก่อนเวลามีสตางค์เยอะเนี่ยนะ
ไม่ค่อยกล้าใช้อะพูดง่ายเลยคนเคยไม่มีอะพี่
เวลามีมันกลัวหมดเออเสื้อผ้าหลายชุดที่เราเห็น
อิงฟ้าใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเชื่อไหมอิงฟ้าบอกว่า
เสื้อผ้าตลาดพี่หนูไม่ได้ซื้อของแพงเออนะฮะ
งานตลาดนัดเจ้าตัวก็ใส่หมดแล้วจ้า
แต่ว่ากับนาฬิกาเรือนนี้ด้วยแรงยุจากคนรอบตัว
เป็นการลงทุนก็ดีก็เลยตัดสินใจถอยมาเป็นรางวัล
ที่เหนื่อยมาหลายปีนะคะให้ตัวเองสักหน่อยจ้ะ
บางทีเราออกงานออกสังคมมันก็ต้องมีอะไรที่เป็นเครื่องประดับ
ที่เรารู้สึกว่าแบบมันสามารถเก็บเงินได้ด้วย
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบประสบความสำเร็จไปได้อีกขั้นหนึ่ง

แต่โดนแซวนะพี่ฟ้าใช้เงินแล้ว

เก็บหนูชอบคนไม่เคยมีอะมันก็จะมีความมันจะมีความขี้เหนียว

ใช่แต่นี่ก็มีแล้วก็รู้จักใช้เงินอย่างประหยัด
แล้วก็เก็บหอมรอมริบโอ้รวยกว่านี้อีกแน่นอน
สุดยอดเลยนะคะในงานเดียวกันค่ะ
เจออีกหนุ่มด้วยคนนะคะเก่งทัชยะค่ะ

แต่ที่ว้าวมากก็คือตอนนี้นอกจากจะเป็นนักร้องแล้ว
จะมูเตลูแล้วเก่งเนี่ยนะกระโดดมาวงการนางงามด้วยจ้า
คืองานที่เห็นเนี่ยเจ้าตัวคิดเองทำเองหมดเลยนะ
ครีเอทีฟขั้นสุดค่ะแหวกแนวสุด
กฎการประกวดนางงามเลยทีเดียวคุณผู้ชม
งานนี้ค่ะก็ทำคุ้มนะพิธีกรก็เป็นนักร้องตอนโชว์ก็เป็น
และไม่เสียยี่ห้อเจ้าพ่อสายมูเก่งค่ะ
เขาเป็นคนใต้ไงแต่มาเลือกทำประกวด
จังหวัดมุกดาหารเนี่ยทางอีสานเพราะว่าความเชื่อ
ส่วนตัวว่านี่คือเมืองของพญานาค

อาจารย์เชียงอาจารย์เชียงเป็นคนเลือกให้เลย
ที่จะเลือกมุกดาหารแล้วก็พญานาคต่างๆ
ต้องบอกว่ามุกดาหารเป็นจังหวัดที่มีพญานาค

ใช่แล้วค่ะก็ไปไหว้บูชากันไปแล้ว